พี่เบิร์ตมีเพื่อนชื่อเงาไผ่ไหม

ไม่มี ไม่มีใช่ไหมเห็นเขาขี้เมาแล้วก็ชอบแก้ผ้าล่อนจ้อนอะ

เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังเอาข่าวก่อน โอเค

คือเงาไผ่เนี่ยเมามาก่อน
แล้วก็แก้ผ้าอยู่หน้าหอพักคนก็โทรไปแจ้งนี่นะ

ตำรวจก็ไปคุยดูเขาบอกว่าเขาอยู่กับกระต่าย
แต่กระต่ายเนี่ยชื่อคนหรือว่าสัตว์กันแน่

ก็ไปคุมตัวไว้คุมตัวในเงาไผ่แสงชัดอายุ สามสิบหก ปี
อยู่หน้าหอพักนัทรากรครับบ้านกำเนิดเพชรอำเภอเมืองเลย

พูดจาวกไปวนมาครับยังคุยไม่ค่อยรู้เรื่อง
แต่ว่าที่เห็นเนี่ยไอ้ตอนนี้ไม่ได้แก้ผ้าแล้วนะ
คือตำรวจเอากางเกงมาให้ใส่ก่อน

ทีนี้ก็ลองถามเงาไผ่ดู

เงาไผ่บอกอยู่กับกระต่ายที่หอพักแห่งนี้
เขาบอกกระต่ายแล้วแต่ทางเจ้าของหอบอกว่าใครจะมาพักต้องแจ้งเจ้าของหอก่อน
แล้วเงาไผ่ก็ยืนยันว่าบอกเจ้าของหอแล้วนะ
ทีนี้ก็เลยพาเงาไผ่ไปไปดูที่ห้องหน่อยที่อ้างว่าอยู่กับกระต่ายเนี่ย
พอไปดูที่ห้องคุณผู้ชมนี่สภาพห้องเขา
ข้าวของนี่มันโดนโดนรื้อไปหมดเลย

ยังไงไหนลองลองฟังเงาไผ่หน่อยสิ
ไม่พูดแบบนี้ครับ เอา คุณได้มาเช่าห้องนี้หรือเปล่า เช่าใครครับ อ๋อผู้หญิงเป็นคนเช่าครับ คุณมาตอนไหนครับ เช่าอยู่ครับ เช่ากับ กระต่าย มากับกระต่ายครับสองคน อ๋ อ อ่า เอาล่ะมากับกระต่ายสอง
คนก็คือ กระต่ายเป็นคนนะโอ เคได้ข้อสรุป ค่ะ อา
นี้ก่อนตำรวจเลยได้เบอร์กระต่ายได้เบอร์ติดต่อมาโทรหากระต่ายเลย นี่ฮะตำรวจคุยอยู่ ปลาย

เอาแล้วเงาไผ่เป็นใครคุณกระต่ายเงา

จากลบบุรี เพิ่งมาอยู่ด้วยกัน

จะเป็นสามีแต่เพิ่งจะมาอยู่หรือเปล่า เออเป็นไปได้

เขาสติไม่ค่อยดีกินเหล้าทีไรนะจะมีอาการทางประสาท
อุ้ยอะไรอะ เออนี่อะไรต้อง
ทำไมต้องเอาช้างมาบังไว้ อ่านี่เป็นจังหวะที่เงาไผ่แก้ผ้า ตอนแก้ผ้าใช่ไหม
ครับ คุณกระต่ายก็เลยฝากตำรวจพี่ตำรวจ ขังไว้นานๆเลย
เงาไผ่อะเออเอาไปขังไว้นานๆหน่อย ทีนี้ฟังความจากกระต่ายแล้ว
ฟังความจากเงาไผ่แล้วเจ้าของหอล่ะเออป้าวิไลครับ
ป้าวิไลเจ้าของหอเล่าให้ฟังว่าเง่าไผ่เนี่ย
ตอนนี้เห็นนะตอนที่ป้าเห็นนี่เมาไม่รู้ไปกินเหล้าจากที่ไหนมา
เห็นเดินเข้าออกหอสภาพแบบไม่ใส่อะไรเลยอะไปยืนอยู่หน้าหอจนคนที่ผ่านไปผ่านมาก็ต้องมองกัน
สุดท้ายก็เลยต้องโทรแจ้งตำรวจเนี่ยคุณผู้ชมฮะเงาไผ่ก็เลยโดนคุมตัวไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก
เดี๋ยวรอสอบปากคำก่อนรอให้สั่งเมาก่อน